อย่างที่ได้เกินไปค่ะว่าเดี๋ยวเราจะพูดคุยนะคะ

อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ตอนนี้มานั่งอยู่กับเราทั้งสองคนแล้วนะคะ
ก็จะร่วมวิเคราะห์ถึงแนวทางข้างหน้าต่อไป

ตอนนี้คดีคุณบุญทรงตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

คือเอาคดีของคุณบุญทรงก่อนนะครับ
ผมคิดว่าคดีนี้เนี่ยมันเกี่ยวเรื่องของการการบริหารราชการโดยตรง
ก็คือเกิดปัญหาว่าการปัญหาการค้าขายระหว่างรัฐต่อรัฐ
เนี่ย ข้าราชการเนี่ยมีหน้าที่ในการปฏิบัติ
สังเกตว่าคนที่ถูกสารพิพากษาเนี่ย
ตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วย
และข้าราชการผู้ปฏิบัติที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรง
ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ

ครั้งนี้ถือว่าเป็นคดีที่รุนแรงมากที่สุดในประวัติศาสตร์
ของการเมืองและระบบการบริหารราชการไทย
เพราะฉะนั้นคดีนี้ผมคิดว่า
น่าอ่านคำพิพากษาอย่างละเอียดมาก
ว่าว่าผู้ที่กระทำผิดนั้นเนี่ยกระทำผิดเพราะเหตุใด
คนที่ผมอยากให้อ่านมากคือตัวฆาติการ
และนักการเมืองที่จะขึ้นมาบริหารประเทศ
เพราะว่าเพราะว่าการใช้อำนาจของรัฐในการบริหารประเทศนั้น
จะได้พึงระมัดระวังว่า
ภายใต้กติกา

นี้นับนับแต่สองทศวรรษที่ผ่านมา
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ย
สังคมนั้นหวังอยากจะให้ระบบการเมือง

ภายใต้หลักธรรมภิบาลนะครับค่ะ
แต่ว่าเราเองก็ไม่อาจที่จะจัดการสิ่งเหล่านี้ได้สักทีหนึ่ง
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า

มันอ่อนแอมันสู้ของประเทศต่าง
อย่างเช่นประเทศที่ประธานาธิบดี

สำหรับการบริหารประเทศต่อไปว่า
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่

เกิดความผิดพลาดเกิด
ความบกพร่องต่อการใช้อำนาจหน้าที่
คุณก็จะต้องถูกดำเนินการ

และก็อยากจะให้ทุกกรณี

อยากให้ทุกกรณีเลยว่า

หรือผู้มีอำนาจในการบริหารประเทศนั้นเนี่ย
ประเทศเสียประโยชน์และประเทศเสียหาย
กระบวนการในการตรวจสอบโดยองค์กรอิสระไม่ว่า
จะเป็นสตงปปชจะต้องดำเนินการเหมือนกัน
นะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการในการตัดสินของ

ทีนี้คดีของคุณบุญทรง
อันนี้อาจารย์พูดไปแล้วนะฮะทีนี้
ในเรื่องของคุณยิ่งรักอาจารย์ก็ติดตามมาตั้งแต่ตอนเช้า
ตอนนี้คุณยิ่งรักไม่มาสารอันนี้สำหรับอาจารย์แล้วเนี่ยเกินความคาดหมายไหมครับ
คือผมผมนึกอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพราะว่าในระดับนี้เนี่ย
ทั้งทีมทางการเมืองและทีมทนายความ คงต้องวิเคราะห์จากการต่อสู้คดี
จากพยานของฝ่ายโจทย์ฝ่ายจำเลยจากต่างแล้วผมคิดว่าทีมงานคงจะพอวิเคราะห์แล้วว่า
ผลจะออกมาอย่างไรนะครับ พอจะมองออก แต่ว่าลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งที่
กรณีของคุณยิ่งลักษณ์ไม่เหมือนกับกรณีของคุณบุญทรงของอะไรต่างเนี่ย
เนื่องจากคุณยิ่งลักษณ์นั้นเป็นผู้นำประเทศนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆคือว่าอำนาจทางการเมืองอะไรต่างๆนั้นยังมีอยู่เยอะนะครับ
การถูกพิพากษาถึงแม้ว่าจะจำคุกเพียงแค่หนึ่งวัน เพื่อจะรอการอุทธรณ์อะไรต่าง
ผมคิดว่าคนในระดับนี้นั้นเนี่ยรับรับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นะครับ
รับต่อสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการที่เขานั้น ไม่มานะครับ
มันก็พอคาดเดาได้เพราะว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งที่ที่เขาคิดว่าไม่ไม่ผิดนะครับ
คือผู้ที่เป็นจำเลยคิดว่าตัวเองไม่ผิดและคิดว่าตัวเองนั้นทำถูกต้อง
และคดีแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยเลยรับไม่ได้ต่อสิ่งเหล่านี้
เพราะฉะนั้นเขาก็ไปนะครับเพราะฉะนั้นพอพอเขาไปแล้วนั้นเนี่ย
ถ้าเรามองในวิเคราะห์ในเชิงการเมืองแล้ว ผมก็ไม่ทราบว่าเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังจะเป็นอย่างไร
แต่ถ้าเผื่ออยู่นะครับถ้าเผื่ออยู่และคำพิพากษาไม่ว่าจะออกมาในทางใด
ก็แล้วแต่ก็ย่อมมีฝ่ายที่พอใจและไม่พอใจ
คงจะกดกัน สนุกสนานมันก็ไม่เป็นผลดี อืมครับ ค่ะ
แล้วมันอาจจะขยายความขัดแย้งไปได้พอสมควร
โดยวิธีนี้ถามว่าควรจะเป็นทางออกไหมสำหรับกลไกของบ้านเมืองเรา
ผมคิดว่าไม่ควรเป็นนะครับ
และสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าทางรัฐบาลเอง
ถ้าคุณอยากจะปฏิรูปทางการเมืองปฏิรูประบบราชการ
คุณต้องนำเรื่องเหล่านี้มาเป็นมาเป็นบทเรียนในการปฏิรูปกลไกอย่างมากเลยนะ
เพราะว่าเพราะว่านอกเหนือจากเรื่องของคำพิพากษาของศาล
ซึ่งผมอยากจะอ่านมากเลยทั้งสองคดีว่า
สารท่านเนี่ยท่านมองในเรื่องของผู้บริหารประเทศ
ในการบริหารนโยบาย
ผมจะไม่วิพากษ์ว่านโยบายนั้นถูกหรือผิด

แต่เมื่อคุณมาบริหารประเทศแล้ว
และนโยบายมันเกิดความผิดพลาด
หรือนโยบายนั้นมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็น

บอกแล้วว่ามีหน้าที่ในการกำกับดูแลนะครับรวมทั้งกฎหมาย
กฎหมายปปชรัฐธรรมนูญต่างด้วยทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าเผื่อมันเกิดตรงนี้แล้ว
มันเกิดเพราะอะไร นะครับ การที่นายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบเนี่ย อืม
ขอบเขตแห่งความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้จะเป็นบรรทัดฐาน
ต้องเจอลักษณะแบบเดียวกัน ภายใต้มาตรฐานเดียวกัน ครับ อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเราเนี่ย เราไม่มอง เรา เราไม่มองไท
จากศาลตอนนี้น่าจะเดินทางไปถึงที่บริเวณเรือนจำเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศที่บริเวณหน้าเรือนจำ

คุณวิมลวันครับ เชิญครับ คุณวิมลวันครับ
กับพวกที่กระทำความผิด
จะมาถึงที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ไม่ช้านี้นะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศที่มีอยู่ในขณะนี้
เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมราชธรรมรวมไปถึงเจ้าหน้าที่
รวมไปถึงญาติของกลุ่มของนายบุญทรงนั้น
เดินทางมาที่บริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเขตลาดยาวแล้วค่ะ
ซึ่งสถานที่นี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ที่เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมจะควบคุมตัวอดีตรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพาณิชย์รวมไปถึงนายภูมิสารพลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกรวม ยี่สิบแปด คน
ที่ตกเป็นจำเลยคดีทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า จี ทู จี
ซึ่งถือว่าเป็นนักโทษสมบูรณ์แล้วนะคะจึงต้องมีการนำตัวมาทำประวัตินักโทษชายที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ในระหว่างที่ทีมทนายความนั้นยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนายบุญทรงต่อสารดีกา
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ปีถึง สี่สิบแปด ปี โดยเฉพาะนายบุญทรงนั้นพิพากษาให้จำคุก สี่สิบสอง ปี
และให้ชดใช้ค่าเสียหายจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทด้วย ซึ่งจากการสอบถามไปยังนายกอบเกียรติกสิวัฒน์นะคะ
กษีวิวัฒน์นะคะอธิบดีกรมราชธรรมก็ระบุว่าหากผู้ต้องหาทั้งหมดมาถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ก็จะเข้าสู่การทำประวัติผู้ต้องขังใหม่และการตรวจสุขภาพพร้อมกับมีการแนะนำการปฏิบัติตัว
การปฏิบัติตัวภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะให้ผู้ต้องขังนั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพในเรือนจำได้
และจะมีการพิจารณาจำแนกไปยัง เรือนจำต่างซึ่งเป็นขั้นตอนปกติของเรือนจำพิเศษนะคะ
แล้วก็เป็นผู้ต้องขังที่ต้องรับโทษจำคุกไม่เกินสิบห้าปี
โดยหากผู้ต้องขังทั้งหมดถูกนำมาที่เรือนจำแล้วก็จะถูกควบคุมตัว ไปที่ ห้องห้องของผู้ต้องขังที่มีการพิพากษาไปนะคะ
โดยที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนั้นควบคุมผู้ต้องขังที่ มีโทษจำคุกไม่เกินสิบห้าปีนะคะ
ส่วนที่ผู้ต้องขังที่มีโทษจำคุกเกินกว่านี้นะคะ
ก็จะถูกส่งไปที่เรือนจำครองเปรม
ส่วนผู้ต้องขังหญิงก็จะถูกส่งไปที่ทันทะสถานหญิงกลางค่ะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ของกรมราชธรรมที่ดูแลอยู่บอกว่า
ญาติของกลุ่มผู้ต้องหาในคดีนี้จะยังไม่สามารถเข้าเยี่ยมกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดได้นะคะ
เนื่องจากว่าไม่ทันในส่วนของเวลาราชการในวันนี้ค่ะ
ประกอบกับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดราชการด้วย
ก็จะทำให้การเข้าเยี่ยมญาตินั้นสามารถทำได้ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป
แต่ก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของกรมราชธรรมด้วยนะคะ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครในขณะนี้
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบานประชาชื่นเจ้าหน้าที่ของกรมราชธรรมนะคะ
ที่มาดูแลความเรียบร้อยอยู่ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ขณะเดียวกันก็มีสื่อมวลชนหลายสำนักนะคะมาติดตามสถานการณ์อยู่ในขณะนี้
โดยที่ไม่มีมวลชนมารอให้กำลังใจแต่อย่างใดค่ะ
ต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเมื่อรถควบคุมผู้ต้องขังที่มีนายบุญทรงเตรียพิรมกับพวก
เดินทางมาถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแล้วจะมีญาติรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องมารอให้กำลังใจ
รวมไปถึงมารอเข้าเยี่ยมหรือไม่ค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณครับคุณวิมลวันครับ
อาจารย์ครับก็คงต้องรออีกสักครู่หนึ่งเพราะว่าตอนนี้รถที่นำตัวคุณบุญทรงไปก็ใกล้ที่จะถึงแล้วนะครับ
แต่เมื่อกี้เราคุยกันค้างอยู่ที่อาจารย์พูดว่าการคดีนี้ผลของตัดสินของคดีนี้มันจะเป็นบรรทัศน์
สำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องคิดหนักทีเดียวในการที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งนี้
คือคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคำคำว่าคิดหนักในที่นี้คือไม่ใช่ให้กลัวนะครับ คือคุณมาบริหารประเทศ

ต้องวางระบบและวางกลไกในการกำกับและควบคุม คือรัฐบาลเองนี่ถ้ามาจากฝ่ายการเมืองเนี่ย ครับ
ถ้าเผื่อนโยบายนั้นเป็นนโยบายที่ดี หวังผลให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนไม่ไม่ไม่เป็นไรครับทำได้นะครับ
ทำได้ภายใต้กติกาของรัฐธรรมนูญและกฎหมายนะครับต้องต้องอยู่ว่าอยู่ภายใต้กรอบนี้นะครับ
แต่เมื่อกำหนดนโยบายออกมาแล้วเนี่ยระบบบริหารของประเทศเรานั้นมักจะมีปัญหามากคือระบบราชการเนี่ย
มักจะไม่ ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะของเป็นเป็นเสาหลักหรือเป็นแกนหลักของกลไกในการบริหาร
อย่าลืมนะครับว่าระบบราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนั้น เป็นผู้ปฏิบัติตามกฎหมาย เป็นผู้กำหนดกฎหมาย เป็นผู้รักษากฎหมายและกฎเกณฑ์ต่างๆ
ข้าราชการและระบบราชการนั้นอยู่ต่อเนื่องมายาวนาน ย่อมรู้หนทางรู้วิธีการดีกว่านักการเมือง ครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ระบบของเรานั้นเพราะฝ่ายการเมืองมาจากการเลือกตั้ง จะอ้างความชอบธรรมอ้างอำนาจ แล้วก็ทำให้ข้าราชการนั้นไม่กล้าหรือเปล่า ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าระบบเรานั้นมีปัญหา ครับ
หรือว่าทางทางระบบราชการเองก็เป็นลักษณะของระบบอุปถัมภ์
ระบบอยากจะได้ตำแหน่งก็เอาใจเจ้านายเอาใจผู้คำชาเอาใจนักการเมืองเพื่อหวังจะได้ตำแหน่งต่อไป
เหมือนกับคำพูดที่พูดกันว่าเรื่องนี้คุณทำได้ไหม
ถ้าคุณทำไม่ได้เดี๋ยวผมหาคนอื่นมาทำ
อันนี้ก็คือทำให้ข้าราชการหลายคนไม่กล้า
ไม่กล้าจะเสนอว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นอย่างไร
ถ้านี่มันเป็นปัญหาจริงนะครับ

คณะกรรมการปฏิรูปทั้งหลายแหล่ที่ตั้งมาเนี่ย

เคยมีรัฐบาลหลายชุดตั้งคณะกรรมการมา
ตั้งตั้งคณะกรรมการมาคอยตรวจติดตามการดำเนินงานตามนโยบายต่าง
คำถามอยู่ว่าคณะกรรมการเหล่านั้น คุณไปตรวจจริงหรือเปล่า
คุณไปตรวจแล้วคุณเจอปัญหาไหม แล้วคุณรายงานข้อเท็จจริงหรือเปล่า ครับ
องค์กรของรัฐบาลนั้นไม่ว่าจะเป็นสำนักนายกรัฐมนตรี
สำนักสำนักสำนักของนายกรัฐมนตรีนะครับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นองค์กรระดับนโยบายระดับบนนั้นเนี่ยคุณทำหน้าที่นี้หรือเปล่า
ระดับรองมาคือกระทรวง กรมที่เกี่ยวข้องกับนโยบายนั้น
ที่มีรัฐมนตรีว่าการกำกับอยู่เนี่ยอย่างเช่นกรณีของกระทรวงพาณิชย์
คุณกำกับเรื่องนี้และข้าราชการที่เกี่ยวข้องทั้งกรมการค้าภายใน
กรมการค้าต่างประเทศรวมทั้งกระทรวงเกษตร
คุณทำตามนโยบายอย่างนี้อย่างถูกต้องหรือเปล่า

ทีนี้ถ้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ก็กลายเป็นว่าข้าราชการตกที่นั่งลำบากด้วย

เพราะเอิญรถที่นำตัวคุณบุญทรงนั้นได้เข้าไปที่บริเวณเรือนจำแล้วนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่น
ก็เดินทางมาถึงที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ
ตอนนี้นะครับรถก็ได้เข้าไปบริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
โดยคุณบุญทรงจริยาพิรมอดีต
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั้นก็ ถูกพิพากษาให้ต้องโทษทั้งหมด สี่สิบสอง ปีนะครับ
ส่วนคุณภูมิสารพลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ก็ สามสิบหก ปี ตอนนี้ก็ได้ถูกนำตัวเข้าไป ค่ะ
ในบริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม
สำหรับโทษของผู้ที่ได้รับสูงสุดจากคำพิพากษาครั้งนี้เนี่ยถึง สี่สิบแปด ปี
เอาละครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
ตอนนี้รถได้นำตัวคุณบุญทรงเข้าไปในบริเวณเรือนจำพิเศษ
กรุงเทพมหานครแล้ว อันนี้กลับมาคุยกับอาจารย์กันต่อ
ส่วนผลจากคดีนี้เนี่ยมีคนหลายคนเลยตั้งคำถาม
อนาคตของพรรคเพื่อไทยหรือว่าแรงสนับสนุนของพรรคเพื่อไทย
เพราะอย่างยิ่งอย่างวันนี้คุณยิ่งรักไม่ได้มาที่ศาล
มันจะมีผลอย่างไรต่อการเสียงสนับสนุนที่มีต่อพรรคเพื่อไทยบ้างครับ
คงจะมีในระยะแรกแต่ว่าคิดว่าคงไม่มากนะครับ
ถ้าเผื่อเราย้อนไปกับกรณีของอดีตนายกคุณทักษิณชินวัตรนะครับ
ก็ก็ก็หลบหนีออกไปเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าในเชิงการเมืองเนี่ยผมคิดว่าเขาสามารถที่จะอธิบายทางการเมืองของเขาได้
แล้วก็ในช่วงการเลือกตั้งถ้าจะมีตามกำหนดการในปีหน้าเนี่ย
เขาก็คาดการณ์อยู่แล้วครับว่า สี่ ปีแรกตามบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญเนี่ย
พรรคการเมืองต่างๆนั้นก็คงไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนัก
เพราะฉะนั้นช่วงเวลาสี่ปีต่อไปนั้นเนี่ย
โอกาสที่พักการเมืองจะพลิกสถานการณ์พลิกฟื้นมาจากการบริหารงานของรัฐบาล
ที่จะเกิดขึ้นไม่รู้จะเป็นรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่
ซึ่งในการบริหารงานเนี่ยมันย่อมมีข้อบกพร่องและข้อผิดพลาด
เขาอาจจะหยิบยกกรณีนี้นะครับ
หยิบยกกรณีนี้มาเป็นกลไกเช่นเดียวกันกับรัฐบาลต่อๆไป
ว่าถ้าคุณบริหารผิดพลาด คุณก็จะโดนแบบเดียวกัน
คือการเมืองเนี่ยมันอาจจะมีขึ้นมีลงมีการพลิกสถานการณ์ได้
เพียงแต่ว่าประชาชนนะครับ
ประชาชนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
แต่ณเวลานี้ประชาชนในระดับนโยบายนั้นเนี่ย
ก็ยังไม่ค่อยที่จะสบายใจนักต่อนโยบายเรื่องราคาข้าว ครับ
ถ้าเผื่อรัฐบาลที่บริหารประเทศอยู่ในขณะนี้
ไม่อาจที่แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้
นะครับ ก็อาจจะเปิดโอกาสให้ในช่วงต่อมา
ว่าพักการเมืองที่ตกเป็นเบี้ยร่างทางการเมืองในขณะนี้
อาจจะพลิกสถานการณ์กลับขึ้นมาใหม่ได้ครับ ครับ
คำถามสุดท้ายสั้นครับอาจารย์ครับ

คุณยิ่งรักนั้นไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร
เขาก็สามารถที่จะหาผู้นำทางการเมืองได้

อาจจะเป็นตัวที่ทำให้พักเพื่อไทย
หรือพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคเก่าๆหลายพรรค

แต่ว่าการหาผู้นำทางการเมืองของไทยเนี่ย

คือคนที่มีอำนาจที่แท้จริง
ก็จะเลือกผู้นำที่จะสามารถ
ที่จะเป็นศักยภาพเป็นตัวนำได้

คืออยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการที่หลบหนีไม่มาฟัง
คำพิพากษาวันนี้ของคุณยิ่งรักเนี่ย

กับผู้ที่ถือว่าแบบมีผู้ตำแหน่งใหญ่

ที่ผู้ที่อยู่ในระดับสูง

หลบหนี เรื่องของคำตัดสิน

ผมขอยกเว้นไว้ในกรณีที่มีการพูดคุย
มีการตกลงกันเพื่อเพื่อสถานการณ์ทางการเมืองในบางอย่างนะครับ
ถ้าบนสถานการณ์โดยทั่วไปแบบนี้

ผมคิดว่ารัฐบาลจะต้องปฏิรูปตัวกลไกเหล่านี้